ยังคงติดตามผลการชนสูตรศพของคุณแตงโมในครั้งที่สอง
ซึ่งการผ่าชนะสูตรในครั้งที่สอง
ผลการชนสูตรเนี่ยจะทราบอย่างเป็นทางการภายในสองสัปดาห์นะคะขณะ
ที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์นะคะก็บอกว่า
บทบาทของท่านก็คือเป็นผู้สังเกตการณ์
ไม่มีการชี้นำไม่มีการชี้แนะ
และเมื่อเช้านี้นะคะทางคณะกรรมการการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
กระทรวงยุติธรรมสถาบันนิติเวชวิทยา
และผู้ทรงคุณวุฒิก็มีการประชุมกัน
เพื่อวางแนวทางในการผ่าพิสูจน์ศพคุณตังโมรอบ๒
ก็จะมีแพทย์จากโรงพยาบาลรัฐสามแห่งมาเป็นผู้ผ่าศพ ฮะ
แห่งนี้ก็คือโรงพยาบาลจุลาลงกรโรงพยาบาลรามาธิบดี
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

แล้วก็จะมีทีมแพทย์นิติเวชจากสถาบันนิติเวชวิทยา
โรงพยาบาลตำรวจซึ่งเป็นทีมที่ผ่าชนสูตรในรอบแรก

ก็จะเป็นการเริ่มลงมือชนะสูตรตอนบ่ายสองโมงที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งวันนี้คุณแม่ของคุณแตงโมคุณแม่พนิดา
ก็มอบหมายให้ทนายความส่งหนังสือแจ้งว่า
ไม่สามารถมาร่วมประชุมกับทีมแพทย์ได้เพราะว่าไม่สบายนะคะ
แต่ข้อสงสัยที่อยากจะให้ทีมแพทย์ชนสูตร
ก็ยังคงเป็นเรื่องของบาดแผลบนร่าง สิบเอ็ด จุดของคุณแตงโมเหมือนเดิม
ก็คือศีรษะใบหน้าลำคอหน้าอกแผลที่ขารอยแผลที่น่องและข้อพับ
เล็บมือแผ่นหลังหลอดลมอวัยวะเพศแล้วก็เสื้อผ้า
จุดที่ยังเป็นประเด็นที่สงสัยนะคะ
ขณะที่ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ยืนยันนะคะว่าในการผ่าชนะสูตรรอบสองวันนี้
น่าจะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะคะ
แล้วถ้าประเด็นไหนสามารถที่จะเปิดเผยต่อสาธารณชนได้
ก็จะชี้แจงเดี๋ยวผ่าเสร็จแล้วจะออกมาชี้แจง นะคะ ฮะ
เบื้องต้นกระทรวงยุติธรรมวางกรอบการดำเนินงานไว้
ว่าจะให้ได้ทราบผลการชนสูตรอย่างละเอียดภายในสองสัปดาห์ค่ะ
น่าจะใช้เวลาประมาณสักสามชั่วโมงเท่าที่เท่าที่ทราบนะครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะได้ผลประการใดเนี่ย
ตรงส่วนไหนที่มันอยู่ในเรื่องของของในสำนวน
ที่เราจำเป็นที่ต้องไม่เปิดเผยเราก็คงจะ เก็บเรื่องนี้ไว้ก่อน
แต่ในส่วนไหนที่เปิดเผยได้จะรีบทำ
และโดยเฉพาะยิ่งเราก็จะมองด้วยว่าขั้นตอนอันไหน
ที่เราสามารถสื่อสารให้พี่น้องประชาชนรับทราบได้
เราก็จะสื่อสารออกไปก่อนนะครับ
แล้วก็เงื่อนไขเวลาในการที่จะต้องตรวจพิสูจน์เนี่ย
มันจะใช้ระยะเวลาอย่างไรผมวางกรอบไว้เดิมเนี่ยแค่สองสัปดาห์
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุล
ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ยืนยันนะคะว่าไม่มีการยื้อเวลาในกระบวนการผ่าชนสูตรศพรอบที่สอง
ตำรวจยินดีที่จะให้การชนสูตรศพเพื่อความกระจ่าง
แล้ววันนี้คณะแพทย์ทั้งหมดจะผ่าชนสูตรศพ สิบเอ็ด จุด
ตามข้อสงสัยของครอบครัวค่ะ
ครับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
สมาชิกวุฒิสภาในกรรมธิการสิทธิมนุษยชน
ท่านก็เข้าร่วมสังเกตการการชนสูตรศพครั้งนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งคุณหญิงหมอระบุว่าคงทำได้แค่สังเกตการณ์เท่านั้น
ไม่สามารถให้คำแนะนำหรือชี้แนะให้ผ่าชนะสูตรศพ
ในบางส่วนที่มีข้อสงสัยได้เพราะหน้าที่ทั้งหมดเป็นของทีมแพทย์
แต่ส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับการผ่าชนสูตรครั้งที่สอง
เนื่องจากเคยหารือกับครอบครัวคุณแตงโมไปแล้ว
เพราะว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ จริงๆอาจารย์ไม่แนะนำให้ผ่าศพครั้งที่สอง ได้แนะนำทนายไปเรียบร้อย
เลยเป็นเหตุที่ทำให้อาจารย์เนี่ยไม่ได้ไป เพราะว่าถ้าเราได้เห็น รูปถ่าย
รับฟังเราอธิบายหมอเชื่อว่าคุณแม่จะเข้าใจ
อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าจริงเราตั้งใจจะทำเช่นนั้น
แต่ว่าไม่รู้เขาเกิดไปตกลงอะไรกันท่านไม่ทราบค่ะ
ไม่ได้คาดเดาว่าจะได้คำตอบทุกอย่างในการผ่าครั้งที่สอง
คำตอบทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การผ่าครั้งที่หนึ่ง
กับหลักฐานในที่เกิดเหตุตามที่บอกค่ะ
เราควรจะเดินตามวิถีที่มันควรเป็น
ไม่ใช่ทำให้เกิดความขัดแย้ง
ดังนั้นอาจารย์จึงเสนอวิธีแรก
ซึ่งไปถามคุณแม่ได้เลยว่าอาจารย์ไม่แนะนำให้ผ่าครั้งที่สอง
เพราะว่าคุณแม่เข้าใจว่าผ่าครั้งที่สองเราจะได้คำตอบ

คุณหมอพรทิพย์ไม่แนะนำให้ผ่าครั้งที่๒
ควรจะมีท่านเข้าไปดูพร้อมกันด้วย
อ้าวเอาแล้วเรื่องนี้ยังไงล่ะทนายกฤษณะ ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความของคุณแม่คุณแตงโมนะครับ บอกชี้แจงแบบนี้ไอ้เรื่องนี้
ที่คุณหญิงหมอพรทิพย์ไม่เห็นด้วยกับการผ่าชนสูตรรอบสอง
เป็นเรื่องการสื่อสารที่ผิดพลาด
โอ้นะความหมายที่ไม่อยากให้ผ่าชนสูตรรอบ๒
เนื่องจากคือต้องได้เห็นผลชนสูตรรอบแรกก่อน
อย่างที่ผมนำเรียนเมื่อกี้นะฮะ
แต่เมื่อคุณแม่ของคุณแตงโมได้รับสารจากตำรวจ
ว่าให้ย้ายศพออกจากนิติเวศได้
ก็ทำกันเลยเอาออกมากันเลยไง
คราวนี้คุณหญิงหมอพรทิพย์มารู้ภายหลัง
ก็เลยทำให้เกิดข้อผิดพลาดอย่างที่ผมบอกนี่แหละครับ
ซึ่งธนายกิจสนะก็ได้กราบขอโทษคุณหญิงหมอพรทิพย์ไปแล้ว
ส่วนการชนสูตรศพคุณแตงโมรอบสองวันนี้นะฮะคุณแม่คุณแตงโมได้มอบหมายให้คุณเต๊ะสัตวัฒน์ครับ
คุณเต๊ะสัตวรรษเศรษฐกรเพื่อนของคุณแตงโม
เป็นตัวแทนของครอบครัวไปร่วมสังเกตการการผ่าชนะสูตรนะฮะ
ส่วนขั้นตอนการชนะสูตรหากผลออกมาเป็นอย่างไร
ครอบครัวจะพิจารณาอีกครั้งแต่เชื่อว่าจะมีหลักฐานใหม่เกิดขึ้น
และจะเป็นประโยชน์ต่อการสู้คดีในชั้นศาลครับ
ผ่าศพครั้งนี้ เราก็คาดหวังว่ามันจะเจอพยานหลักฐานอะไร
ที่มันสามารถที่จะ เปลี่ยนไปเป็นเจตนาได้นะครับ
ซึ่งมันก็ มีโอกาสนะครับ
ถ้าเกิดว่าการดูในครั้งนี้หรือว่าการที่จะผ่านในครั้งนี้
มันจะมีหลักฐานใหม่ขึ้นมานะครับก็หวังอย่างนั้น
ถ้ามีหลักฐานใหม่ขึ้นมาแน่นอนว่า มันก็จะไปเข้าข่ายเจตนาได้
ได้ปรึกษากับคุณแม่คุณพอดีทางคุณเต้สัตวรรษ
อยากเข้าไป ขอดูด้วย
เนื่องจากว่าผมเองผมก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้
จะอยู่รอบนอกแล้วก็ประสานงานให้กับทางหน่วยงานเขาดีกว่านะครับ
ส่วนผมเองก็จะอยู่อยู่รอบนอกแล้วก็ประสานงาน

ทางหน่วยงานเขาดีกว่านะครับ อ่าใช่ใช่ใช่ใช่ครับ เรียนถามนิดนึง
ทำไมถึงเป็นคุณเต๊อะคะ อันนี้ด้วยเหตุผลผมไม่ทราบจริงๆ
แต่ว่าคุณแม่เห็นได้คุยกับคุณเต้ส่วนตัวนะครับ

คุณหมอพรทิพย์ก็เป็นคนแนะนำนะครับก็ให้ เลือกคุณเต๊ะ

ผมยังไม่ได้สอบถามแต่คุณแม่สั่งมาเราก็มารีบด่วนเลย

ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะฮะ
นักข่าวเราเห็นว่าคุณหญิงหมอพรทิพย์ออกมาจากห้องแล้วนะฮะ
ตอนนี้นะครับตอนนี้พร้อมหรือยังฮะ
เดี๋ยวติด อ่าตอนนี้นี่เป็นภาพนะครับ
อ้าวตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมการครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยว
คาดว่าอีกสักครู่น่าจะมีการแถลงนะคะ
ตอนนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการชนสูตรในรอบที่สองแล้วก็คุณหญิงหมอพรทิพย์ก็ออกมาจากห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ
นักข่าวกำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวเรารอฟังการแถลงนะคะจากทางทีมชนสูตรในรอบที่สองค่ะนี่ค่ะ
นี่คือห้องที่เตรียมการแถลงข่าวนะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักข่าวไปอยู่ที่นั่นกันเยอะเลยนะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายสอง
เพราะว่าเริ่มชนะสูตรกันตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายสองก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะคะ ก็ประมาณนั้นจริงๆนะคะ
พอดีเลยสามชั่วโมงบ่ายสองนี่ห้าโมงเย็นพอดี
ผลการชนสูตรในครั้งนี้เราจะได้ฟังเท่าที่สามารถเปิดเผยได้เดี๋ยวดูนะคะว่าจะมีการนำเสนอหรือว่าแถลงเรื่องอะไรบ้าง ครับ
แต่ว่าผลอย่างละเอียดเนี่ยประมาณสองสัปดาห์นะคะอย่างท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ชี้แจงไปนะคะ
ขอรอข้อมูลความเรียบร้อยสักนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเกาะติดไว้นะคะเดี๋ยวรับรู้ไปพร้อมกัน